คุณผู้ชมครับเรื่องของกระแสการใส่ชุดไทย
จากละครกับนักแสดงอเจ้าพี่หมื่นท่านขุนเนี่ยนะ
คนที่ไม่ดูเริ่มจะทานกระแสไม่ไหว

ทีนี้วันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
มีการนำนักแสดงบุเภสันนิวาสนำผู้จัดละครไปพบ
โอ้โหวันนี้ธรรมเนียบคึกคักแทบแตก

นักแสดงเองก็มีความสุขเมื่อสักครู่สไลด์ดู
ไอจีของพี่หมื่นโป๊ป

ก็เป็นบรรยากาศก่อนการประชุมคอรมอครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

นักแสดงละครบุเภสันนิวาสนำโดย

ปรางกัณรัฐหลุยสก๊อต

สุศิรา
ไปพบกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
รัฐมนตรีในกิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์

กับละครแห่งปีนี่ใส่ชุดไทยแต่งกันเต็มแบบนี้นะฮะ
ท่านนายกคุยกันกับทีมนักแสดงอย่างเป็นกันเองนะ

ท่านชอบเรื่องของละครละครอยู่แล้วล่ะ
ก็สอบถามกับเรื่องของละครที่กำลังดำเนินไป

แต่ก็รู้ว่าเป็นละครที่น่าประทับใจ

ดังนั้นก็ต้องนำสิ่งดีใส่ไว้ในละคร
โดยเฉพาะการนำเรื่องราวของอาหารแน่นอน

โอ้โหกำลังดังร้านอาหารทำทานกัน
คนที่บ้านก็ทำทานกันเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมต่าง

ต่อยอดกันไปกับเรื่องของวัฒนธรรม

รู้จักประวัติศาสตร์ผ่านบทความวรรณคดี

ทั้งนี้ครับท่านนายกก็สอบถามว่า

เบลล่าชี้มาที่ปั้นจันทร์ฮะ

คุณเรืองอยู่เป็นก็เรียกเสียงหัวร้อน

นายกบอกให้หันไปทางเบลล่าสินายกบอกให้หันไปทางนู้น

จากนั้นท่านนายกเองก็นำคณะขึ้นไปชมบรรยากาศที่ห้องประชุมคอรมอลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่บุคคลภายนอกคือนักแสดงพวกนี้ได้ขึ้นไปชมบรรยากาศที่ประชุมคอรมอ
นักแสดงแต่ละคนก็แนะนำตัวต่อคณะรัฐมนตรี
อารมณ์ขันแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ขึ้นไปชมห้องประชุมคอรมอลด้วย
ซึ่งก็มีบรรดาข้าราชการธรรมเนียบนักคงนักข่าว
ราชการวันนี้นะแต่งชุดไทยไปเฝ้ารอเลยนะ
ทำเนียบคึกคักมากทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ทีมข่าวการเมืองของเราเก็บมาฝากนะครับ
ในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ